ทุกผู้ชมครับ ผมมีเรื่องของรถเหมือนกัน นะ ค่ะ
เป็นรถของผู้ชายคนหนึ่งเป็นรถที่เขาทุกวันนี้เนี่ยจะไปไหนเนี่ย
ต้องเอารูปของภรรยาที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อต้นปีติดรถไปด้วย
ด้วยความรักความผูกพันกับภรรยาที่อยู่กันสี่สิบกว่าปีอยู่ด้วยกันมา
แต่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมายังทำใจไม่ได้ยังรักยังคิดถึงตลอด
ทุกวันนี้จะไปไหนเนี่ยผู้ชายคนนี้เอารูปภรรยาขึ้นรถไปด้วย
พวงมาลัยดอกไม้ อาหารคาวหวาน มีให้รูปถ่ายรูปนี้ตลอด
จะกินข้าวจะกินอะไรจุดทูบเรียกภรรยาตลอด
รถคันนี้ฮะหกกไก่นอนเนรหกเก้าหกเจ็ดค่ะจังหวัดไม่เป็นไร
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ อ่าเพราะผมดูไม่ทัน
ผู้ชายคนนี้อายุหกสิบห้าปีนะครับชื่อว่านายสำเริงแจ้งประสงค์เป็นชาวจังหวัดลบบุรี
วันนี้เราไปหาที่บ้านมา หลังจากทราบเรื่องราวความรักความผูกพันที่เขามีให้กับภรรยา
บ้านของนายสำเริงอยู่ที่ตำบลชอนน้อยอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีนะครับ
ก็ปลูกผักสวนครัวอยู่ที่บ้านนะครับแล้วที่รถเก๋งสีขาวเป็นรถของเขา
เบาะนั่งตอนหลังของรถมีรูปภรรยาคือนางประกอบ
ที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
วางเอาไว้ แล้วก็มีพวงมาลัยดอกไม้มีอาหารคาวหวานด้วย
ถามนายสำเริงว่าเออได้ข่าวว่ารักภรรยามากขับรถไปไหน
เอารูปภรรยาไปด้วยอยู่บ้านจะกินข้าวก็จุดทูปเรียก
นี่ฮะภรรยาของคุณลุงสำเริง คุณป้าประกอบเนี่ยฮะเพิ่งเสียไปเมื่อต้นปี
คุณลุงสำเริงบอกว่าอย่างนี้ครับ คือเล่าไปเนี่ยน้ำตาคลอเบ้าไปนะ
แบบ เล่าบนเสียงสะอื้นเลยอะนะเนี่ยฮะลุงสำเริง
ลุงสำเริงบอกว่าอยู่กินกับภรรยาก็คือนางประกอบมาสี่สิบกว่าปีมีลูกด้วยกันสองคน
เมื่อต้นปีภรรยาเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานแล้วก็โรคไต
นี่ฮะเห็นไหมคุณลุงเล่าไปก็น้ำตาคลอเบ้า นี่ฮะ
พอภรรยาเสียชีวิตเสียใจมากเพราะว่ารักแล้วก็คิดถึงภรรยามาก
ตอนที่ภรรยายังมีชีวิตอยู่เคยให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่า
แม้ความตายก็ไม่สามารถพรากความรักของเราไปจากกันได้
พอภรรยาเสียชีวิตลุงสำเริงก็เลยอธิษฐาน
ว่าขอให้ร่างกายกับจิตของภรรยาเนี่ยไปสู่สวรรค์
แต่วิญญาณเนี่ยขอให้อยู่กับเขา แล้วคำขอนี้ก็เหมือนกับจะเป็นเรื่องจริงนะครับ
เพราะว่าลุงสำเริงบอกว่า เวลาดึกนะ เขารู้สึกได้ว่า ภรรยาของเขาเนี่ยมาหา มาพูดมาคุย มาถามสารทุกข์สุขดิบ
แถมยังมาให้โชคให้ลาบอยู่เป็นประจำนะเวลาได้โชคเขาก็ไปทำบุญใส่บาท
อุทิศส่วนกุศลไปให้ภรรยา ทุกครั้งเวลาจะเดินทางไปไหน
เขาก็จะเอารูปภรรยาไปด้วยวางที่เบาะรถข้างคนขับ
จุดทูบบอกเชิญดวงวิญญาณภรรยาไปด้วย เพราะว่าเคยลำบากมาด้วยกัน
ตั้งแต่สมัยเขาขับรถหกล้อรับจ้างอะ ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะขับรถหกล้อรับจ้าง
เวลาไปไหนภรรยาก็นั่งไปด้วยตลอดไปไหนไปด้วยกันไม่เคยจากกันเลย
ไปไหนก็ไปด้วยกัน ไปทุกที่ ทำไมเอาเขาไปมันก็
มันไม่สบายใจฮะ มันนึกถึงเขาตลอดเพราะว่า ลำบาก เมื่อก่อนลำบากมาก
ลูกสาวของคุณลุงบอกว่ารถเก๋งคันสีขาวที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย
ก็ให้พ่อกับแม่เอาไว้เอาไว้ใช้เวลาเดินทางไปทำธุระไปไหนมาไหน
ส่วนใหญ่แล้วหลังเนี่ยพ่อก็คือจะขับรถพาแม่ไปหาหมอ

เพราะว่าแม่เนี่ยป่วยไม่ค่อยสบายพ่อรักแม่มากไม่เคยห่างกับแม่แม้แต่วันเดียว
แม่เนี่ยจากไปนานสี่เดือนกว่าแล้วพ่อยังลืมแม่ไม่ได้
จะไปไหนจะทำอะไรอยู่ตรงไหนเอารูปแม่ไปตั้งไว้ใกล้ตัวตลอด
เอาพวงมาลัยดอกไม้สด มาคล้องที่รูปแม่ทุกวัน เวลาจะกินข้าว
พ่อก็ต้องจุดทูบเรียกแม่มากินข้าวด้วยกัน
คือทุกคนเนี่ย เห็นเรื่องนี้แล้วนะเพื่อนบ้งเพื่อนบ้านบอกโอ้โหยอมรับเลย
ความรักที่ คุณลุงสำเริงเนี่ยมีต่อภรรยาเนี่ย แบบไม่เสื่อมคลายเลยอะ
แล้วด้วยเท้าเป็นแผลอะไรด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ต้องใช้รถเตี้ยๆรถสูงๆใช้ไม่ได้ จะรู้ไหมพ่อเอา
รูป แม่รูป อะไรมีข้าวมีปลาในรถ รู้ตลอดเวลาเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลา จะกินจะนอนจะอะไรก็ตาม
แต่อยู่ ติดตัวตลอด
นี่ฮะโอ้โหความรัก

กว่าปี อยู่ด้วยกันทุกวันแบบไม่ห่างกันเลยไงนะฮะ
ก็ลูกหลานตอนนี้ก็สลับกันเดินทางมาหาลุงสำเริงทุกวันนะครับ
จะได้ไม่เหงานะคุณลุงก็ยังบ่นคิดถึงภรรยาตลอดเวลานะครับ
นี่เราไปสัมภาษณ์ไปคุยกับคุณลุงเนี่ยคุณลุงบอกว่าเมื่อคืน
ภรรยาเนี่ยยังมาเข้าฝันอยู่เลยนะ มาให้โชคอีกแล้วนะครับ
แล้วก็ชี้ไปเราถามให้โชคยังไงลุง ลุงบอกนี่ไงหนูเอ้ย
ไปที่ทะเบียนรถ แล้วก็ทิ้งไว้เป็นปริศนาบอกว่า
แล้วแต่ใครจะเชื่อ อืม อ่านี่ฮะคุณป้าประกอบมาเข้าฝันลุงสำเริงเมื่อคืน
ลุงบอกมาให้โชคแล้วก็ชี้มาที่นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ
กรุงเทพมหานครนี่เห็นไหมป้ายทะเบียน ต้องเลขสิ
แล้วลุงบอกว่าเมื่อสิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะงวดล่าสุดของสลากินแบ่งรัฐบาล
ก่อนที่จะหยุดไปใช่ไหมเดี๋ยวจะมาออกสิบหกพฤษภาคมนี้นะ
ป้าประกอบเนี่ยมาเข้าฝันตอนเช้ามืดนะบอกว่าวันเกิดกับวันตายของของป้าเนี่ย

ป้าเขาคงเรียกตัวเองว่าแม่มาเข้าฝันลุงสำเริงบอกแหมวันเกิดวันตายของแม่เนี่ยวันเดียวกันเลยนะ
พ่อ เขาก็มาดูว่าเอ๊ะวันไหน ป้าประกอบเนี่ยลุงสำเริงบอกว่าเกิดวันที่เจ็ดกรกฎาคม
เสียชีวิตวันที่เจ็ดมกราคม งวดนั้น ลุงก็เลยเอาเลขวันเกิดกับวันตายของภรรยา
ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เจ็ดเจ็ด ออกฮะเลขท้ายสองตัว ถูกกันทั่วหน้าทั้งครอบครัว และหมู่ญาติค่ะ อ๋อ อืม
ส่วนงวดที่จะถึงนี้ ลุงบอกว่าแล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ค่ะ บอกไปแล้วใช่ไหม
บอกไปแล้วทำไมต้องทำตาโตดูมีความหวัง จดไว้แล้ว